เกมรับจำนำ

แต่ตอนไปทวงเหอะติดคุก
เองพอจะมีเงินให้น้ายืมสักหกหมื่นไหมล่ะ

แต่น้าแกสัญญาแล้วนะว่าจะคืนให้สิ้นเดือน
นาชาติฉันมาขอเงินที่นายยืมฉันไปอะ

กลับมาบอกว่านั่งรอตำรวจด้วยเหรอ?

เพราะว่าทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
ตัดสินสามปีค่ะเป็นโทษสูงสุด

อย่าทิ้งลูกแล้วก็อย่าทิ้งเขา

ไม่กี่เดือนก็ได้ออกมาเจอกันแล้ว

ชายามิชัยเบนพรชิตามาแล้วจ้ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้

ในเกมรับจำนำ

มันไม่น่าเชื่อมันจะเกิดขึ้นพี่เอ
แต่ตอนไปทวงเหอะทวงไปทวงมา
สามีตัวเองอะติดคุก

เงินเราเราไปทวงเขาคืน
แล้วเราไปติดคุกทำไมล่ะเงินเราเราไม่ได้ไปเอาของเขามา
ไปดูเรื่องเขาดีกว่า เรื่องนี้ชื่อว่า
ความไว้ใจแลกด้วยรอยน้ำตา

น้ำพริกถ้วยเก่าอะยังอร่อยอยู่ไหม
สำหรับพี่แล้วน้ำพริกถ้วยเก่าล่ะอร่อยเสมอ

ของเรา พี่ดูสิ โอ้โห เราเก็บเงินได้ตั้งแสนแล้ว
อืม นี่ถ้าเรายังประหยัดกันแบบนี้นะ
ในอนาคตเราต้องมีเงินให้ลูกเยอะเลย
ลูกเราเกิดมาจะได้ไม่ลำบากเนอะ

ตั๊ก น้ามีเรื่องจะปรึกษาเองหน่อยวะ
คือว่าตอนนี้ น้าลำบากมากๆเลย

น้าไม่รู้ว่าจะไปพึ่งพาอาศัยใคร
น้าก็เลยบากหน้ามาขอความช่วยเหลือจากเองอะหลานรัก
น้ามีอะไรอะน้าบอกฉันได้เลยนะ
คือว่าน้าจะลงทุนปล่อยเงินกู้อะ
เอ็งพอจะมีเงินให้น้ายืมสักหกหมื่นไหมล่ะ

เฮ้ยตั๊ก แต่มันได้กำไรนะ

น้าก็กะว่า น้าจะแบ่งให้ตั๊กคนละครึ่งกับน้า

มนะนะขอร้องเถอะ

น้าก็ไม่รู้ว่าจะไปพึ่งพาใครอะ

ขอบใจเองมากนะ

ย
พี่ตั๊ก พี่จะให้เงินนะพี่ยืมจริงๆ
เหรอ แต่นี่มันเงินของลูกเรานะ พี่อย่าให้
นะพี่ยืมเลย ไม่รู้ว่าจะได้คืนหรือเปล่าอะ

น้าชาติอยู่ไหมครับ น้าชาติ น้าชาติ น้าชาติโอ้ย น้าชาติ
โอ้ย ไอ้ตั๊ก เอ็งมาเคาะประตูอะไรเสียงดังขนาดเนี้ย
ไม่มีความเกรงใจเจ้าของบ้านเลยไงวะ น้าชาติ
โอ้ย เอ็งกลับไปก่อนเลยไป ข้ายังไม่มีหรอก

ข้าละสงสารพวกเองจริง

ดูสิ ท้องก็แก่ใกล้จะคลอดแล้วด้วยอะ

ที่ไอ้ชาติที่มันยืมเงินเองไปอะ
มันใช้ชีวิตหรูอยู่สบาย

ตอนนี้ มันมีรถใหม่แล้วด้วย

จะเอาเงินที่ไหนไปคลอดลูกยังไม่รู้เลย
ลูกเอ้ย รถใหม่สวยงาม

ย เฮ้ย แล้วกูเป็น

ยอด นาชา
เฮ้ยไอ้ตั๊ก

ดิ สวยใช่ไหมล่ะ

ชาติ ฉันมาขอเงินที่นายยืมฉันไปอะ

และอีกอย่าง วันนี้กูไม่สะดวกด้วย
กูจะต้องออกไปเก็บดอกเบี้ยเงินกู้ลูกหนี้กูอะ

แล้วนายก็ติดเงินฉันมาหลายเดือนแล้วด้วย

ไอ้นชาติ

แจ้งตำรวจดีกว่าเนี่ย

เฮ้ย เฮ้ยไอ้ตั๊ก

นะ โอ้ย ไอ้ตั๊ก
กูบอกให้พอไง เอ้ยเอ้ย

ได้

มึงก็โทรดิ
ไม่อยู่แล้วอะ พี่ดูแลตัวเอง

นะ พี่ทำ
ผิด พี่จะรอ

สงสารจังเลยมันแค่อารมณ์ชั่ววูบจริง
มันโกรธเสียใจผิดหวัง คือเขาก็ไม่ได้อยากทำอะไรใครนะ
แต่มันมันที่สุดน่ะไปเจอตัวจริงเขาเลยดีกว่า
ขอเชิญพบกับพี่นุชจากอุตรดิตถ์ค่ะ พี่นุชเชิญครับ
บ มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ พาใครมาด้วยคะ หลานสะใภ้ค่ะ
ชื่อน้องเมย์ค่ะ สวัสดีครับลูก
น้องเมย์เป็นหลานสะพ้ายซึ่งปัจจุบันนี้นุษย์เองก็ได้มาอยู่พึ่งพิงที่ครอบครัวนี้ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน

ตอนนี้หกเดือนแล้วค่ะผ่านมา
ก็เหมือนขาดเสาหลักไปเลยอะค่ะ
แล้วก็พอคลอดลูกมาก็ต้องเลี้ยงลูกคนเดียว แล้วก็ ต้องหาหาหาเงินมาจ่ายค่าใช้จ่ายในบ้าน อืม
แล้วก็ไปส่งให้แฟนในเรือนจำด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

เจอน้ามายืมตังค์ไปใจเราก็ไม่อยากให้หรอกเนาะ

ก็ตั้งแต่เริ่มท้องจนคลอดแล้วอะค่ะ

เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะผ่อนให้แต่เขาก็ไม่ได้ผ่อน
แต่ตัวเองก็คือมีเงินใช้
ก็มีทองใส่ซื้อรถใหม่

เขาบอกก็กูไม่มีตอนนี้ทำไมตอนที่มีแล้วไม่มาทวง

ประโยคนี้แหละตั๊กก็เลยไม่ไหวแล้วขาดเลย
พอขาดปั๊บนะครับอย่างที่เราเห็นบอกว่า

แต่ทุบกระจก

แสดงว่าเขาก็ไม่ได้ทวงอยู่เพียงครั้งเดียวถูกไหมฮะ

ทุกครั้งก็จะได้รับปฏิเสธมาแบบนี้แล้วพูดไม่เหมือนกับวันที่มาขอยืมเรา
ไม่เหมือน ด่าไล่กลับตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วพอไปทำร้ายของเขาเสร็จแล้วนะครับ

ไม่หนีค่ะเพราะว่าทำผิดก็ต้องยอมรับผิด
แต่ไม่ได้คิดว่าโทษจะหนักขนาดนี้

ก็ให้ดูแลลูกให้ดีอะค่ะ
อย่าทิ้งลูกแล้วก็อย่าทิ้งเขา
แล้วหนูได้ยินตรงนั้นหนูรู้สึกไงครับ?

แรกตัดสินสามปีค่ะเป็นโทษ สูงสุด ติดคุก
เพราะว่ารถเขาพังเยอะอะค่ะ แล้วก็ ใช่เป็นทำให้เสียทรัพย์ แต่ว่าเขาฟัง ทำลายทรัพย์สิน
เหตุผลนะคะ แฟนก็บอกว่าทำเพราะอะไรนี่เล่า
การณ์ให้เขาฟังเขาก็เลยเห็นใจค่ะ

สามีก็เข้าไปรับโทษแล้วหกเดือน

รายการของเราเนี่ยจะส่งไปถึงหรือไม่
ถ้าเผื่อเขามีโอกาสได้ดูรายการของเรา
วันนี้นุษย์อยากจะบอกอะไรกับสามี

อีกไม่กี่เดือนก็ได้ออกมาเจอกันแล้ว

เดี๋ยวเราช่วยกันสร้างใหม่เหมือนเดิม

น้องเมย์ที่บ้านหนูอยู่กันกี่คนนะลูก

ก็มีหนูมีแม่แล้วก็มีแฟน

แล้วก็ตอนนี้มีน้าไปอยู่ด้วย
แล้วเวลาที่นนุษย์เขามีปัญหาอย่างนี้เขาเคยไป

หนูก็บอกว่าถ้าแบบว่ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนาะ

ค่อยแก้ปัญหากันไปอะค่ะ
เราเห็นความลำบากของน้า เนาะ ใช่ ค่ะ

ทีนี้หนูก็ต้องเป็นคนดูแลหลานบ้าง
เพราะว่าทำงานอยู่ข้างบ้านนะคะ

ก็ขายขนมอย่างเดียวเลยค่ะ

เพราะว่าเราต้องเลี้ยงลูกด้วย
เราทำอะไรได้ไม่มากกว่านี้ แล้วทำไม
นุษย์ต้องระหกระเหินมาอยู่ที่นั่นไม่ได้ครับ

เพราะว่าช่วงที่ว่าหมุนเงินไม่ทัน
ลงกระเพาะก็เลยหยุดขายไปแล้วพอจะกลับมาขาย
ของใหม่ไม่มีทุน ก็เลยไปอืม

ห้าพันนี่เราต้องจ่ายเท่าไหร่ ห้าพันเนี่ย

ละสองร้อย แล้วนุษย์ขายของได้เท่าไหร่วันหนึ่งอะ
ก็หกร้อยหักแล้วเหลือสี่

คนแม่ลูกสามมื้อ

วนไปเป็นงูกินหางอะค่ะ

ไปบอกเขาว่าอยู่ไม่ได้

ให้มาตั้งหลักก่อนเอาตัวเองเอาลูกให้รอดก่อน
แล้วเดี๋ยวออกมาจะช่วยใช้หนี้ ช่วยกัน ช่วย

ตอนนี้ยอดสี่หมื่นบาทค่ะ อืม
คุณผู้ชมนะเราร่วมส่งกำลังใจให้กับนุษย์กันนะครับ

คุณสามีจะออกไปแล้ว อันนี้ นี่ในวัน นับวันรอ
นี้นะบอกเลยว่าที่มารายการของเราอะคุณอยากเอาเงินไปทำอะไร เอาไปคืนเจ้าหนี้ค่ะ เพราะว่าจะได้กลับบ้านได้ ตอนนี้เป็นห่วงแม่เพราะว่าแม่อยู่บ้านคนเดียว ค่ะ อืม อืม อืม แล้วที่นุชมานี่เอาอะไรมาจำนำกับรายการเราครับ อืม เตาขนมครกค่ะ ความหวังที่จะปลดหนี้ขอฝากไว้ที่เตาขนมครกชุดนี้แหละครับในหนึ่งชุดประกอบด้วยเตา
ที่ทำจากอลูมิเนียมและเบ้าขนมครกจำนวน ยี่สิบแปด หลุมพร้อมฝาปิด นี่คือหนึ่งในสามเตาที่คุณนุชมีอยู่ที่
ร้านครับ แม้จะผ่านการใช้งานมาพอสมควรแต่สุดแสนที่จะมีคุณค่าต่อใจ เพราะหลังจากที่ตกงานก็ได้เจ้าเต่านี้แหละที่ช่วยสร้างอาชีพให้ นี่คือเตาขนมครกที่ใช้อยู่ทุกวัน
ใช่ค่ะ สำคัญเพราะว่า เอาเงินทุนก้อนแรกอะค่ะ มาลงทุนเตา แล้วก็ยังใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยค่ะ อันนี้สำคัญกับเรายังไงบ้างคะ แพงไหมเนี่ย
ชุดเนี้ย สี่พันห้าร้อย ค่ะ โห แล้วก็ปัจจุบันนี้เห็นบอกว่าคุณก็ยังใช้อยู่ไม่ใช่เหรอครับ แล้วคุณกล้าดียังไงครับคุณถึง ใช้อยู่ค่ะ
คุณครับ คุณไม่กลัวเหรอครับถ้าเผื่อว่ามันหลุดจำนำไปแล้วคุณจะทำยังไงครับคุณ
มันก็รายได้มันก็จะลดลงอะค่ะ เพราะว่าถ้าเหลือแค่สองเตามันก็ทำไม่ทันลูกค้า

ตั้งแต่ท้องได้สองเดือนนะคะ

ลับความอร่อยของเราอยู่ที่ไหนคะ

ใส่เครื่องเต็มแป้งกะทิอะไรอย่างนี้ค่ะ

ขนมครกนะเป็นขนมที่เราต้องกินกันทุกเช้าเลยนะ

ส่วนตัวนะครับแล้วก็ผมได้ข่าวว่าพี่นุชน่ะ
เอาเตาทำขนมครกมาจำนำเหรอครับ นายของผมนะครับ
ชอบทานขนมครกมากแล้วครับแล้วก็บ่อยครั้ง
ที่ผมต้องออกไปซื้อให้นายของผมแล้วก็
ที่สำคัญนะครับผมรอนานมากครับกว่าจะได้ขนมครกมา
แต่ถ้ามันอร่อยแค่ไหนผมก็ต้องรอนะครับ

พอรู้ว่าพี่นุชเอาเตาทำขนมครกมาจำนำนะครับ

เพื่อที่จะให้นายไว้ทำกินเองนะครับ
อีตะป้อมนี่พูดมีเลสนัย

ถ้าชอบมากนายผมซื้อมาให้แล้วนายทำกินเองเลย
ขี้เกียจไปรอ ฟังแล้วดูเป็นไงคะคนนี้ ขี้เกียจอะไรอย่างนั้น
คงไม่ไหวอะค่ะ
ถ้านายทำกินเองเขาน่าจะเอาเตามาคืนนะคะ
อาจจะทำไม่ได้นี่ไง มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทำหนมครกอะ
อะไร อย่างนี้ ค่ะเออเดี๋ยวไปฟังคนที่สองคนที่สองมาค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณนุช อันนี้ก็คือนุชเหมือนกันนะคะ
แต่ว่านุชนี้นะคะเป็นนักร้องนะคะ เป็นนักร้องลูกทุ่งหมอลำค่ะ
เห็นบอกว่า คุณนุชเนี่ยนะคะได้นำเตานะคะ
สำหรับทำขนมครกมาจำนำใช่ไหมคะอืมน้ำลายสอขึ้นมาเลยค่ะ
เพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินขนมครกมากๆเลยนะคะ
แล้วยิ่งเป็นสูตรชาววังนะคะ บอกเลยว่า สงสัยต้องไปสั่งแล้วล่ะค่ะแบบนี้
ในฐานะที่เป็นคนที่ชอบทานขนมครกมากๆเลยนะคะ
เอามาจำนำที่นุชได้เลยนะคะ รับรองนะคะ ได้ราคาดีแน่นอนค่ะ
ว่าไงฟังเขาวิเคราะห์มาแล้วครับ

ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะเขาชอบอะเพราะเราอะชอบเขา รู้เลย
ดูฟังคนสุดท้ายดีกว่าคนสุดท้ายคุณปุ๊กลุกมาค่ะดี
สวัสดีค่ะพี่นูตปุกลุกนะคะ
ปุ๊กลุกเปิดร้านจำนำจำหน่ายกระเป๋าแบรนด์เนมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
เตาขนมครกของพี่นุชแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยคุณแม่สอนให้ทำขนมครกค่ะ
เวลาเห็นขนมครกก็คิดถึงครอบครัวแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ
ก็อยากเชิญชวนให้พี่รุธเนี่ยเอาของมาจำนำกับปุ๊กนะคะ
เพราะปกติเนี่ยปุ๊กฝากขายแล้วก็จำนำแบรนด์เนมอยู่
ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ค้าแบรนด์เนมใจดีไม่มียึดของค่ะ
คนนี้ก็ชอบค่ะ ชอบตรงที่ว่า เกี่ยวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเหมือนจะโอเค เอาและคราวนี้ตัดสินใจยากแล้วนะ ใช่ค่ะ ลังเล
เพราะว่ามีสองคนในใจ คน แรกไม่ได้เลยเหรอคะ ใช่ค่ะ
คนแรกน่าจะ ไม่ไหวค่ะ
แต่ถ้าออกมาเป็นอีเบอร์หนึ่งแล้วก็ฮาพี่เพกเลยนะ
แต่ตอนนี้ถูกชะตาคนไหนที่สุดคะ

เบอร์สามก็ได้เผื่อเขาจะให้ราคาดี เพราะว่าเขาขายกระเป๋าแบรนด์เนม

ไปชุบ

เพราะฉะนั้นตัดสินใจแล้วว่า
เลือกหลงจู้ปริศนาหมายเลขสองนะครับ

ผม กลัวว่าไม่มีเวลาได้ทำให้นายกินนะครับ
สู้ผมไปซื้อให้นายน่าจะสะดวกกว่านะครับ

ผมจะให้ราคาแค่ หนึ่งพันแปดร้อย บาท

อุ้ยเหมือนที่พี่นุชบอกเลยอะ

ว่าอีกสองคนจะให้เยอะกว่านี้หรือเปล่า

ไปดูหลงจู้ปริศนา
หมายเลขสามกันก่อนครับ

ปุ๊กให้ราคาจำนำที่

ต้องบอกว่าเป็นคนที่ลังเลเหมือนกันนะ

หัวอกคนที่ชอบกินขนมครกมากๆนะคะ

ราคาเตาขนมครกในวันนี้นะคะ

เป็นยังไงครับถูกใจกับราคานี้ไหมครับ
ถูกใจในราคาจำนำในวันนี้นะครับ
ขอเชิญคุณนุษย์จำนำครับ

ก็มีเงินจำนำอยู่ในกระเป๋าแล้ว

ยังมีสิทธิ์สะสมเงินเพิ่มอีกเพียบเลยนะคะ
ในช่วงหน้าเพราะว่ากติกาใหม่ของเรา

มีลักษณะนามว่าอะไร
กิ่ง เล่ม ขุม
หนูคุ้นแต่ข้อสามรู้จักกับขุมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
แกแค่คุ้นฉันน่ะเคยไปมาแล้ว
ฉันเข้ามาแล้วทุกขุมแหละ
เกมประจันบาน

รับจำนำในช่วงไถ่ของ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืนเช่นเคย
ตอบคำถามไถ่ของจำนวนสามข้อ

ถือว่าไถ่ของสำเร็จ
ซึ่งคำถามข้อที่หนึ่งจะมีมูลค่าเท่ากับเงินจำนำที่ได้รับไปในช่วงที่แล้ว
และจะถูกเบิ้ลขึ้นอีกหนึ่งเท่าในทุกข้อที่ตอบถูกครับ

กับคำถามไถ่ของข้อที่หนึ่งมูลค่า
บาท ปัจจุบันนี้ติดต่อกับคุณสมียังไงบ้างครับ
ทางไหนบ้าง เยี่ยมผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ของทางเรือนจำอะค่ะ
เป็นช่วงโควิดเขาก็คือเหมือนให้เยี่ยมผ่านทางไลน์ได้ อ่า ได้ยินว่าเวลา
คิดถึงก็จะมีเพลงประจำตัว เพลงอะไรคะ ใช่ค่ะ ของไม้เมืองอะค่ะ

คบกันแรกชอบเปิดฟังในรถอะไรอย่างนี้ค่ะ

เหมือนเป็นเพลงประจำตัวไปเลย

ซึ่งก็คือคุณอ้อมกับคุณแม็กซ์เขาเป็นแฟนกัน
ใช่ไหม นะ เพลงเขาก็จะ ใช่น่ารักมากคู่ นี้
เป็นแนวเหนือเหนือเหรอคะ ค่ะ ครับ ข้าว

ถามไถ่ของข้อที่หนึ่งถามว่า ใครเป็นคนตั้งชื่อไม้เมือง หนึ่ง อ้อมสอง แม็กซ์สามเจ้าของค่าย
เพลง พี่นุชพอจะรู้ไหมคะ ไม่รู้เลยเหรอไม้เมือง ไม่รู้เลยค่ะ
นี่เป็นชื่อวงใช่ไหมพี่ เป็นชื่อวงเลย ใช่ครับ พี่แม็กนี่ผู้ชาย น่าจะเป็นพี่แม็กเนาะ ว่า เขาเป็นคนพี่ผู้ชาย เพราะ ว่า
น่าจะเป็นคนตั้งชื่อตั้งแต่เริ่ม

ก็เหมือนเหมือนผู้ผู้นี้เหมือนกัน
ก็สามีจะเป็นคนคิดอะไรอย่างนี้

อะไรอะไรก็ต้องยอมเราเราต้องเป็นคนตั้งสิ

ทำไมอะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบเป็นใหญ่อะ

พี่อ้อมค่ะ ชั่วโมงนี้เราเป็นผู้นำอยู่

เป็นช้างเท้าหน้าแท้
สามีเป็นช้างเท้าหน้าแต่ภรรยาเป็นควานช้างไง

ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งคุณอ้อมค่ะ

เมื่อเหล่าภรรยายืนยันแบบนี้

ไม้เมืองใครเป็นคนตั้งชื่อนี้

ชื่อไม้เมืองเนี่ยนะคะ คุณอ้อมเป็นผู้ตั้งเองนะคะ
ซึ่งหมายความว่าต้นไม้พันธุ์พื้นเมืองภาคเหนือที่เกิดในพศใหม่
เป็นต้นไม้ที่จะหยั่งรากลึกเพื่อสืบสานวัฒนธรรมดั้งเดิมให้สืบเนื่องต่อไปนั่นเอง

ตอบถูกหนึ่งข้อรับเงินสะสมไป ห้าพัน บาท

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
มูไหมเราอะเวลาขายขนมครกขนมอะไรอย่างนี้มูไหม?

หลวงพ่อรวยค่ะ อ่า

ให้ขาย ดี ใช่ค่ะ เรา ทำอาชีพค้าขายเนาะ

แล้วก็ช่วงสองปีจะว่าสองปีเหรอ?

ก่อนโควิดเนี่ยหนูรู้ไหมว่าคนเบียดเสียดยัดเยียดกันมากเลย
นั่นก็คือไอ้ไข่วัดเจดี
นี่แหละนี่แหละ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองถามว่า
ตามตำนานไอ้ไข่วัดเจดีคือวิญญาณเด็กชายที่ติดตามเกจิอาจารย์ท่านใด

ข้อหนึ่งหลวงปู่ทวด
ข้อสองหลวงปู่มั่น
ข้อสามหลวงปู่เข็ม

ทางใต้ก็หลวงปู่ทวด

ถ้าเกิดตอบข้อนี้ถูก

เราจะได้เตาขนมครกกลับไปเลยนะคะพี่นุช

ตอบว่า หลวงปู่ทวดค่ะ
ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งหลวงปู่ทวดค่ะ

เทใจไปที่หลวงปู่ทวดโดยไม่ลังเล
แล้วไอ้ไข่จะดลใจให้โชคคุณนุชไถ่ของได้สำเร็จตั้งแต่ข้อนี้เลยหรือไม่

ถูกครับ

ท่านเดินทุดงมาแล้วก็มาปักกรดอยู่

ซึ่งก็คือวัดเจดีในปัจจุบันนี้แหละครับคุณผู้ชม

เด็กผู้ชายวัยเก้าขวบสิบขวบเนี่ย

ซึ่งภายในวัดแห่งนี้นะคะมีทรัพย์สมบัติตามซากโบราณสถานเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
หลวงปู่ทวดจึงให้ไอ้ไข่นี่แหละอยู่ที่วัดเจดีย์เพื่อรักษาทรัพย์สมบัติของวัดเอาไว้นะคะ
ซึ่งไอ้ไข่ก็ฟังคำสั่งของหลวงปู่นะ คอยดูแลแล้วก็หวงแหนวัดให้นะคะ
แล้วก็คอยช่วยเหลือผู้ศรัทธาที่มาบนบานสารกล่าวที่วัดแห่งนี้ด้วย
ครับหลวงปู่มั่นคือพระเกจิอาจารย์อีกสายวิปัสนากรรมฐานนะครับ
ก็ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะแยะมากมายนะครับ
ส่วนหลวงปู่เข็มนี่นะฮะแห่งวัดเขาอีโต้คว่างเป็ด นะฮะ
เป็นมุกตลกที่เขาชอบเล่นกัน
ก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปสบงไหม้แล้วครับท่าน
เดี๋ยวก่อนสรุปมีจริงมั้ยนี่

ไม่มี อ๋อ มันเป็นมุกที่เขาเล่นกัน

อะไรอย่างนี้ ดีนะไม่ตอบไป
ตอบถูกไปแล้วสองข้อนะคะตอนนี้มีเงินสะสม หนึ่งหมื่น บาท
ที่สำคัญไถ่ของสำเร็จ ได้ของกลับไปแล้วนะ
ใจชื้นแล้วนะ ในตอนนี้นะ ครับเข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สามมูลค่า สองหมื่น บาท ใจชื้น
พี่นุษย์เคยเคยไปกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแถวยุธยาบ้างไหม?
เคยค่ะ เคยเนอะเคยไปที่วัดหลวงพ่อมงคลบพิตรไหมเขาจะมีปางช้างมีอะไรอยู่ตรงนั้นอะ

น้องช้างใช่เช้ามาด้วยนะ

เดินต่อแถวกันขึ้นรถกลับบ้านว่ะ

เขาจะมีช้างพังกับช้างพลาย

แต่ส่วนลักษณะเนี่ยช้างเนี่ยนะครับ

แต่ว่าเวลารวมกันเนี่ยก็จะเป็นโขลง

เรามีคำถามมาสิครับเกี่ยวกับ

คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
งาช้างมีลักษณะนามว่าอะไร

แกแค่คุ้นฉันน่ะเคยไปมาแล้ว

เพื่อนเรียกมามาลงมานี่
เมย์เคยเรียนมาไหมลูก

แล้วก็จะเป็นเหลือกิ่งกับเล่มละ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

ใช่เลี้ยว เพราะว่าช่วงหน้าเรายังมีช่วงแจ็คพอตให้สะสมอีกครึ่งแสนจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวกลับมาค่ะ
โอ่งมัง

โอ้โห โอ่งชิ้นนี้เนี่ยนะ อายุร้อยปี

กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเกมรับจำนำนะครับ

ที่สำคัญตอนนี้ดูเงินสะสมอยู่ในกระเป๋าแล้วนะ มากเลย
บาทพร้อมกับไถ่ของสำเร็จแล้ว

แต่วันนี้เราจะให้สวมบทบาทเป็นหลงจู้อะสิ

ทางรายการได้เฟ้นหาสารพัดสิ่งของไปให้หลงจู้โรงรับจำนำตัวจริง
หรือผู้เชี่ยวชาญตีราคาจำนำให้
ผู้จำนำจะต้องทายราคาจำนำให้ถูกต้อง
โดยเราจะมีคำใบ้เป็นตัวเลขห้าหลัก

และเรียงเป็นราคาจำนำของของชิ้นนั้น

เราให้ตำแหน่งที่ถูกตำแหน่งละ สามพัน บาทครับ
และของจำนำโชคในวันนี้คือ
งมังกรห้าแลบ

เพราะโอ่งมังกรปกติจะมีสี่เล็บซะเป็นส่วนใหญ่
คนจีนเชื่อว่ามังกรห้าเล็บมีความหมายทางห่วงจุ้ย

ส่วนลักษณะทางกายภาพจะเป็นอย่างไร

นี่ไม่ใช่โอ่งแบบธรรมดาของบ้านเรา

งานจากเซี่ยงไฮ้เลยพี่
สังเกตดูสีดูลายที่โอ่งนะครับ
อันนี้เป็นลายมังกรนะคะ

ชั้นล่างที่เราเห็นตรงนี้ใหญ่ๆเนาะ ฮะ

ลายเขาชัดจริงเบ้นคือมันนูนขึ้นมาเนี่ย

แล้วคุณสมบัติพิเศษของเขาเขาบอกว่าอะไรนะเบ้น

ปกติแล้วที่เรา เห็นเนี่ยจะเห็นเคลือบแต่ข้างนอก อืม

มันก็จะได้รับการแบบทนทาน

โอ่งชิ้นนี้เนี่ยนะอายุร้อยปี
ข้อมูลที่ได้มาคืออยู่ตั้งแต่รัชกาลที่ห้า
สมมุติว่าวันนี้สวมบทบาทเป็นหลงจู้

ลองตีคร่าวสิว่าอยู่ในหลักอะไร

ฟังข้อมูลกันไปแล้วก็อดคิดไม่ได้จริงๆเลยครับว่า
โอ่งหลังบ้านเรานี่จะเป็นของหายากแบบนี้หรือเปล่า
ส่วนเจ้าโอ่งมังกรห้าเล็บนี้

ราคาต่ำสุดที่จะเป็นไปได้เลยก็คือ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะ คะ อืม
แต่มากที่สุดเลยคือ
หมื่นสี่พันสองร้อย บาท
คิดว่าอยู่ที่หลักเท่าไหร่ดีคะ
ถ้าจำนำน่าจะประมาณหลักพันนะคะ

จะถ้าพันนะมีห้าพัน สี่พันแล้วก็สองพัน
น่าจะ หลักหมื่น ประมาณห้าพัน

พันน่าจะน้อยไปเพราะว่ามาจากจีน

ใช่แต่อันนี้ก็อืมเพราะว่าไม่ใช่ซื้อขาย

หรือจะ ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ
บาท ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ

ไปเพราะมันตั้งร้อยปีอะค่ะ ห้าสี่สองศูนย์ห้าสองสี่ศูนย์ห้า

ไม่ลังเลแล้วค่ะชอบเลขนี้แล้วค่ะ

ยืนยันราคาจำนำราคานี้ไหมครับ

ถ้ายืนยันแล้วราคาที่พี่นุษย์ยืนยันอยู่ที่
ยืนยันราคามาแล้วนะคะที่ ศูนย์ ห้า สี่ สอง ศูนย์ หรือว่า ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทค่ะ

มาดูกันเลยครับว่าของจำนำโชคชิ้นนี้ราคาจำนำจริงอยู่ที่เท่า
ร่
ลังเลอยู่นานคุณนุษย์ก็ตัดใจมาแล้วล่ะครับ
ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท

ตำแหน่งไปนะตำแหน่งแล้วได้หนึ่งตำแหน่ง

เฮ้ยคุณแม่นี่ทำอะเฮ้ยมีลุ้นอะ
โอ้ยยยยย
เฮ้ย สอง ตัวถ้าสองตัวนี้ถูกหมดคือ ขอให้ถูกโอ้ยนิดเดียวสลับกันสองตัวเองอะพี่เอ

ตอบถูกไป สาม ตำแหน่งนะคะ

โอ้ย ได้ตำแหน่งกี่ตำแหน่ง
สอง ตำแหน่ง สลับ เอ สอง ตำแหน่งสลับกัน

มันเป็นราคาจริงนะฮะที่หลงจู้นะฮะตัวจริง
เขาได้ตีราคาไว้แล้วนะครับไปดูพร้อมกันเลยครับ
อันนี้เป็นโอ่งเซี่ยงไฮ้ลายมังกรสองชั้น
ที่เป็นที่นิยมของโอ่งเซี่ยงไฮ
นอกในที่สวยงามกว่าจะเป็นมังกรห้าเล็บ
ในประเทศเราเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยจะบ่งบอกถึงลักษณะของชนชั้น
พวกคหบดีเห็นว่าสวยงามเขาก็เลย นิยมเอามาใช้กัน
ซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเป็นต้นมา
แต่ใบนี้มีความเก่าอยู่ที่ แปดสิบ ปีขึ้นไปจนถึงร้อยกว่าปีแน่นอนครับผม
ราคาจำนำโอ่งมังกรเซี่ยงไฮ้ลายสองชั้นอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยยี่สิบ บาท
เดี๋ยวมาฟังกันดีกว่านะคะ วันนี้เราได้เงินไปทั้งหมดกี่บาท
พี่นุชจะได้ชื่นใจนะคะ เงินจำนำตั้งแต่ต้นเลยนะ ห้าพัน บาท
เงินสะสมตอนเล่นเกมตอบคำถามไปอีก สองหมื่น บาทนะคะ
และเมื่อกี้ตอบถูกอีก สามตำแหน่ง เก้าพัน บาท
วันนี้นะคะรับเงินไปทั้งหมด
หมื่นสี่พัน บาท และที่สำคัญคือไถ่ ของสำเร็ ไถ่ ของ สำเร็จ
พี่นุษย์เท่าไหร่นะฮะหนี้ของเรา

ค่ะ ลองดูนะครับว่าเราจะจัดสรรปันส่วนยังไงดี

แล้วก็สิ่งที่เราคาดหวังนะอีกไม่นานนี้สามเดือน
คุณสามีก็จะกลับออกมาแล้วได้ใช้ชีวิตกันในตามปกติแล้วพ่อแม่ลูก

อยากใช้ชีวิตที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเหมือนเดิมอะค่ะ

วันนี้ขอบคุณพี่นุษย์และน้องเมย์มากนะครับ
ที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบพระคุณอย่างสูงครับ ขอบคุณค่ะ

จริง อยากจะให้เปิดมาจริง ๆ ทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็นนะคะ
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เราสองคนรอต้อนรับและมอบรอยยิ้มเสมอเนาะพี่เอ
จริงครับมาที่นี่เลยจ้ะพ่อจ๊ะแม่จ๋า
แต่วันนี้ชายาและน้องเบ้นต้องลาไปแล้วนะครับ

ผู้จำนำของเราวันนี้ค่ะ คล้ายนักร้องดัง
น่าทำให้ถูกเข้าใจผิดว่าเป็นชู้กับเมียเขา
เกือบหวิดโดนยิงตาย

เพราะ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
เฮ้ย มึงมีความสุขมากหรือไงวะ

โอ้ยปืนอย่าอย่า ยิง มึงตายแน่
นี่ตั้งแต่จากพวกเราไปนี่เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เออ

จนได้ขึ้นไทยรัฐหน้าหนึ่ง
ยอดรักคนหน้าเหมือนโผล่
แล้วมันยังไงถึงได้ไปมีข่าวที่ว่าไปเป็นชู้กับเมียเขา
ไม่ได้เป็นชู้ไม่ได้เป็นชู้
ราคาจำนำจริงอยู่ที่เท่าไร ขอให้ถูกนะ

โอ๊ยไปแล้ว